ล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ นักเรียนสาว

เป็นโรคซึมเศร้ามานานสามปี

กระโดดลำน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาล
จนถึงวันนี้ยังหาร่างของเธอไม่เจอเลยนะคะ

จริงแล้วน้องเป็นชาวสกลนครนะคะ

น้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาสามปีแล้ว
แต่ว่ามาพักรักษาตัวอยู่กับบ้านของญาติ
อำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาฬ

บริเวณลานพญานาค

ปรากฏว่ากลับมาไม่เจอแล้ว

ซึ่งหน่วยกู้ภัยสว่างศรีวิลัย

วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ยัง

ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมชุดปฏิบัติการ
ค้นหาใต้น้ำมีการวางแผน

ปูพรมค้นหากระจายกำลังตามลำ

รัศมีสองกิโลเมตรไล่ไปเรื่อย
มีการประสานกำนันผู้ใหญ่บ้าน

ไปสอบถามกับนางปานทิพย์สุธิประพา
ป้าของน้องที่กระโดดลงไป

คุณป้าบอกว่าน้องเป็นคนหลายอารมณ์ค่ะ
บางทีก็ชอบหยอกล้อเล่นกับเด็ก

อยู่อยู่ก็อาจจะเงียบขรึมซึมเศร้าแต่ปกติเวลาจะออกจากบ้าน
จะบอกป้าทุกครั้ง แล้วตรงจุดเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงริมน้ำโขงเนี้ย
น้องเคยจะฆ่าตัวตายตรงนี้แล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่าคราวนั้นเนี่ย
คุณอามาช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่ครั้งล่าสุดเนี่ย
เพราะเอิญออกมากับเพื่อนไงแล้วเพื่อนออกไปซื้อของ ครับ
ก็คือทิ้งน้องนั่งอยู่คนเดียวตรงจุดเดิมจุดเนี้ย
น้องเคยคิดจะฆ่าตัวตายพอเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
เอาไม่เจอแล้วแล้วก็มารู้ทีหลังว่าน้องกระโดดลงไปในน้ำโขง
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการค้นหาร่างอย่างต่อเนื่องนะคะ